คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อกับเรื่องราว

วันนี้พาไปส่องดูความน่ารักของเบบีคนแรกดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโอ้โหเหอะจริงคุณผู้ชม
จริงนะคะแม่มิวและพ่อเซนเนี่ยเหอจริงค่ะ
คุณแม่ป้ายแดงค่ะลงภาพสุดอบอุ่นภาพนี้นะคะ
พ่อแม่ลูกแล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
น้องมารินมาแล้วค่ะภาพนี้เลยนะคะ
โอ้โหเพื่อนพ้องในวงการเข้ามายินดีมากมายเลยล่ะค่ะ
ด้านคุณพ่อไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะ

ลูกสาวค่ะล่าสุดนะคะโพสต์ล่าสุดของมิวก็คือ
คลอดออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าคลอดแบบธรรมชาติ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะนี่
ตั้งไอจีให้ลูกสาวเรียบร้อยแล้วนะคะมาริน

ตาน่ารักน่าชังนะคุณผู้ชมนะก็ไปติดตามกันได้นะ

แฟนก็ติดตามกันแบบกดไลค์กันด้วยนะคะ